การท่องโลกโซเชียลเราก็จะไปเจอกับกระแสฮิตมากมายหลายอย่าง
วันนี้รวบรวมเอาไว้มีอะไรฮิตในโซเชียลบ้างนั้น

พาคุณผู้ชมไปท่องโลกโซเชียลกันหน่อย
มีเรื่องอะไรที่เป็นกระแสฮิตติดลมบนบ้าง

พาไปดูการรับปริญญาแบบที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน
ขอให้ลืมการรับปริญญาแบบเดิมไปได้เลย

หวังว่าบัณฑิตคงจะไม่แผ่วนะคะ
ค่ะ

รับปริญญาแบบสบาย
สไตล์แอคชั่นของนักศึกษาแต่ละคน
นี่คืองานรับปริญญาของสถาบันการจัดการปัญญาพิวัฒน์
เชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน
นักศึกษาที่ขึ้นไปรับปริญญาครั้งนี้
ต้องเตรียมตัวมาพร้อม
พร้อมนะท่าทางแอคชั่นที่จะใช้ในวันรับปริญญานั่นเอง
แต่ละคนต้องเตรียมคิดมาว่าจะใช้ท่าไหนที่ไม่อายเพื่อน
หรือมีท่าไหนแปลกสร้างเอกลักษณ์บ้าง
งานนี้แต่ละคนอย่างที่เห็นล่ะครับ

แต่ที่แน่ๆอาจารย์ที่มอบใบปริญญานั้นยิ้มหัวเราะตลอดงานกันเลย
หลายคนเข้ามาชมแล้วบอกว่าวันจบมันต้องสนุกแบบนี้
ถึงจะเป็นที่จดจำแต่หลังเสร็จพิธีอาจารย์มียิ้มเหงือกแห้งแน่นอน
ส่วนอีกหนึ่งกระแสขอบอกว่าน่ารักมาก
เมื่อฉุยชิ่งอีนางเอกชาวจีนได้โพสต์ภาพใส่ชุดนักเรียนไทย
พร้อมปักชื่อภาษาไทยว่าจุ๋ยจิ้งอี้รหัส
หลังชุดนักเรียนไทยฮิตมากที่เมืองจีน
ทำเอาถูกใจเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างมาก
ว้าว

เพจเฟซบุ๊ค Bangkok I love you.
ได้โพสต์ภาพจุยจิ้งอีหรือเสี่ยวจุย
ดาราสาวชื่อดังชาวจีนที่เพิ่งมาเที่ยวเมืองไทย
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนกลับบ้านที่เมืองจีนไปแล้ว
แต่เธอยังคงอินกับทริปเที่ยว

ได้โพสต์ภาพตัวเองใส่ชุดนักเรียนไทยสุดน่ารัก
ลงในเว้ยป๋อส่วนตัวพร้อมระบุว่าคิดถึง
กระแสดังกล่าวต้นเรื่องเนี่ยเกิดจากภาพยนตร์ไทย
เรื่องสิ่งเล็กที่เรียกว่ารัก
นำแสดงโดยคุณมาริโอและคุณใบเฟิร์น
โด่งดังมากที่โน่น
ชาวจีนจึงเกิดอินกับการใส่ชุดนักเรียนตามพระเอกนางเอกนั่นเอง
ในภาพดังกล่าวจุยจิ้งอีใส่ชุดนักเรียนไทย
เดินเล่นหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านราชประสงค์กรุงเทพ
โดยชุดนักเรียนปักชื่อจุ๋ยจิ้งอีพร้อมเลขรหัสประจำตัว
งานนี้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักกันเป็นจำนวนมาก
ทำให้เกิดกระแสใส่ชุดนักเรียนไทยขึ้น
เหล่านักท่องเที่ยวชาวจีนต่างพากันใส่ชุดนักเรียนไทย
ไปเดินถ่ายรูปยันสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไทยจนกลายเป็นไวรัล
ล่าสุดที่จังหวัดภูเก็ตนักท่องเที่ยวชาวจีน
ต่างก็พากันไปช้อปปิ้งซื้อชุดนักเรียน
และสวมใส่ชุดนักเรียนไทยเดินเที่ยวเดินถ่ายรูปกันเพียบ
และในขณะเดียวกันนั้นพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของช่องเรา
ป้องนวัดเฮียเนี่ยได้ไปถ่ายละครที่นู่น
แล้วได้ตั้งกองกันแถวถนนเมืองภูเก็ต
เหล่านักท่องเที่ยวเห็นก็ตรงดิ่งไปขอถ่ายรูป
เพราะเฮียป้องของเราเขาก็โด่งดังไปถึงแดนมังกร
งานนี้เฮียก็เป็นกันเองสุดทักทายยิ้มแย้มแบบน่ารัก
พร้อมต้อนรับทุกคนสมกับเป็นนุ่มสยามเมืองยิ้มจริงๆ
สำหรับการใส่ชุดนักเรียนขอฝากว่าให้ใส่ชุดไปในที่ที่เหมาะสม
สถานที่ยามวิการอย่างที่อโคจรก็ไม่ควรใส่ไปนะครับ
เพื่อเป็นการรักษาภาพลักษณ์ของสถานศึกษา
รวมถึงอาจมีความผิดพรบเครื่องแบบนักเรียน
ศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยนะครับ
ยอดไปเลยกาแฟที่ติดลมบนนะ